ยังอยู่ที่เรื่องของชายครั่งทีนี้ไปอยู่ที่สุมราชธานี
จะบุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งมีน้องผู้หญิงลูกเจ้าของบ้านเขาอยู่กันสองคน
ก็โทรบอกพ่อพ่อเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ไปช่วยลูก
เอาลูกซ้อนท้ายรถออกไปแล้วนะฮะ
ตัวพ่อย้อนกลับไปดูเพราะว่าชายคลั่งยังอยู่ในบ้าน
สุดท้ายเนี่ยฮะตัวพ่อที่ย้อนกลับไปถูกคนร้ายเอาปืนยิงเสียชีวิตเลยคุณผู้ชมครับ
นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลตะกุดใต้อำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
นะฮะก็ตำรวจเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุไปพบร่างของนายรุ่งธรรม
เมืองประเทศอายุสี่สิบแปดปีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
เสียชีวิตอยู่ในรถเลยนะฮะที่บริเวณเบาะที่นั่งของคนขับ
รถคันนี้จอดอยู่ที่บริเวณทางเข้าบ้าน
ห่างจากบ้านยี่สิบเมตรเท่านั้นนะผู้ตายมีแบบแผลถูกยิงที่กลางหน้าอกที่ท้อง
รวมทั้งที่มือด้วยทั้งหมดในสี่แผลด้วยกันนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าคนยิงคือนายวรเชษชมพูห้อยอายุสามสิบสี่ปีครับ
บ้านอยู่ติดกันเลยหลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ทีนี้ไปถามภรรยาผู้ตายชื่อว่านางบุญชีพบอกว่าเธอกับสามีเนี่ยออกไปทำสวน
ลูกสาวสองคนอายุสิบห้ากับสิบแปดปีอยู่บ้าน
กลับมาจากโรงเรียนก็อยู่ที่บ้านกันตามลำพังสองคน
จู่วรเชษเพื่อนบ้านมีอาการคุ้มครั่งบุกไปที่บ้าน
พังประตูเข้าไปจะไปทำร้ายลูกสาวสองคน
ลูกสาวก็โทรบอกพ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็รีบขับรถกลับมาที่บ้าน
ก่อนที่จะให้ตัวภรรยาเนี่ยพาลูกสาวสองคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ออกไปก่อนนะฮะ
แล้วก็จะไปแจ้งความระหว่างนั้นสามีย้อนกลับไปที่บ้าน
ไปหาผู้ชายคนที่คลั่งเนี่ยสุดท้ายมีการยิงปืนใส่กันดวนปืนกัน
แล้วก็เจ้าของบ้านซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านถูกยิงเสียชีวิตคาที่เลยครับ
กัน แต่พอ พอพี่คุยกับโลมันว่าแจ้งนายแล้วเร็วพี่คุยโทรศัพท์กับ
อย่างที่ภรรยาผู้ตายบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมา
แต่ที่ก่อเหตุเพราะว่าฤทธิ์ของยาเสพติด
ผู้ก่อเหตุก็เสพยาเข้าไปแล้วก็ไปก่อเหตุเข้ามาแบบนี้
สุดท้ายก็ทำให้มีคนเสียชีวิตเลยนะครับ